สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานใหม่อีกแล้วนะครับ
เรื่องสถานการณ์ฟ้าฝนยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยต่างยังส่งผลต่อสภาพอากาศฟ้าฝนเมืองไทยของเรา
ปัจจัยที่ส่งผลตอนนี้ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงแรงต่อเนื่อง
รวมไปถึงร่องฝนที่มีการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มฝนสองกลุ่ม
กลุ่มแรกอยู่ในแถวพม่าอีกหนึ่งกลุ่มอยู่ในแถวอ่าวตังเกีย
ตอนนี้เองแนวนี้มีการเคลื่อนตัวของความชื้นเข้ามาตามแนวฝนดังกล่าวนะครับ
ก็จะทำให้เกิดความชื้นสะสมในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาว
พื้นที่ภาคอีสานฝั่งที่อยู่บริเวณทางตอนบนก็จะมีความชื้นเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะ
ชื้นเหล่านี้พอสะสมเยอะก็กลายเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณช่วงที่เป็นภูเขาช่วงบ่ายแก่

นี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณผู้ชมดูสีเหลืองเนี่ยนะครับสีชมพูเป็นแนวฝนนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณปีกตะวันตกนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นจุดที่ได้รับผลกระทบเยอะก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
แต่ว่านี่ครับน่าจับตามองเพราะว่าหลังจากนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามา
ใกล้เมืองในของเราก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
่อมฝนที่จะเข้ามามีบทบาทก็จะส่งผลให้ภาคเหนือยังคงมีโอกาสเจอฝนอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนฝนตกเยอะน้ำก็เยอะขึ้นด้วยนะครับตอนนี้มีการประกาศปิดสถานที่สำคัญทางธรรมชาติต่าง
เพื่อที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศรวมไปถึงเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
และแน่นอนครับถ้ำตอนนี้ก็มีการประกาศปิดหลายที่นะครับ
แล้วก็ถ้ำเหล่านี้เองเป็นถ้ำที่ถ้าหากลักลอบไปเที่ยวก็อาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้อย่างที่เหตุการณ์ที่เราได้เจอกันมานะครับ
ถ้ำแรกนะครับถ้ำแก้วโกมลนะครับจังหวัดแม่ห้องศรนะครับไปดูต่อไปเลยนะครับ
ถ้ำนี้นะครับถ้ำแม่อุสุจังหวัดตากครับ
ถ้ำน้ำลอดนะครับจังหวัดแม่ห้องศรเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนซึ่งท่านผู้ว่าก็มีการประกาศปิดออกไปนะครับจังหวัดเชียงราย
ถ้ำขุนสถานนะครับจังหวัดน่านครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายภาคเลยทีเดียวถ้ำเขาศกจังหวัดสุราชธานี
ถ้ำดอยภูคาจังหวัดน่านนะครับถ้ำผาแดงจังหวัดเชียงใหม่ถ้ำแม่เมยจังหวัดตาก
ถ้ำลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรีถ้ำหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังพื้นที่เหล่านี้
ตอนนี้ปิดนะครับแล้วก็ห้ามไปท่องเที่ยวเด็ดขาดเพราะว่าไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ